มาดูเรื่องของสิงสารสัตว์กันหน่อยนะคะ

ผู้หญิงคนหนึ่งยืนล้างจานอยู่ดีอยู่ที่นนทบุรีนะคะ
พอล้างจานดีเอ๊ะเหลือไปมองด้วยหางตามันมีตัวอะไรมาฮะ
คุณเชื่อไหมตรงนี้คือตัวเงินตัวทอง

คุณคะเจ้าตัวก็ตกใจ
ตัวเงินตัวทองมันก็ตกใจมันหนีเลยค่ะ

ก็กลัวนะว่าเด็กเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับอันตรายหรือเปล่า

ตัดสินใจโทรไปให้กู้ภัยมาช่วยหน่อย
หรือแผ่นไม้ตาเนี่ยไล่จับไอ้ตัวเงินตัวทองตัวเนี้ยนะฮะ
เล่นเอาเหนื่อยเลยคุณทายสิว่าใช้เวลากี่นาที
ใช้เวลากี่ชั่วโมงกว่าจะจับตัวนี้ได้ฤทธิ์เยอะ

ชั่วโมงกว่าขึ้นชกเสร็จแล้ว
มาชั่งน้ำหนักตัววัดน้ำหนักส่วนสูงหน่อยนะคะ
ยาวประ มาณ หนึ่ง เมตรห้าสิบ เซนติเมตร Boleh mana teh? Jengkel.
น้ำหนักกว่าสิบกิโลกรัม
เหมือนลูกจราเข้น้อยไหมนะคะ
คุณผู้ชมถ้าไม่บอกบ้านเลขที่เดี๋ยวอาจจะมีเครื่องกัน

หนึ่งห้าเก้า หมู่บ้านละภาวันสิบห้าตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ด

แล้วสุดท้ายก็ต้องปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาตินะ
ไปมัดมันมันผิดอะไรมันคงคิดอะเนอะ

นี่ถ้าเกิดว่าเป็นคนต้องบอกว่ายังอยู่ในอาการหวาดกลัวนะ

ไปดูอีกที่หนึ่งไปที่ฉัดเชิงเซากันหน่อยครับ
บ้านเลขที่สี่สิบห้าทับสามหมู่สี่ตะบนท่าข้ามอำเภอบางปะกงนะฮะ
นายสมพรเกียรติดำรงวัดอายุเจ็ดสิบห้าปีเขาบอกว่า
มีตัวเงินตัวทองยาวสองเมตรคลานเข้าไปใต้ถุนบ้านเขาก็ต้องลื้อกันยกใหญ่ครับ
ต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันอย่างทุลักทุเลทีเดียวนะฮะ
เพราะว่าต้องมุดไปใต้ถุนบ้านไปค้นหาจนเจอครับ
แล้วก็ใช้บ่วงคล้องออกมามันก็ดิ้นสู้สุดเวียงแล้วครับ
แรงมันเยอะนะแต่ตัวนี้กู้ภัยหลายคนช่วยกันยื้อกันเต็มที่
จนเอาออกมาได้เป็นผลสำเร็จนะบ้านเขาของเยอะด้วยนะฮะ
คุณสมพรบอกว่าตัวเงินตัวทองเข้ามาที่บ้านเป็นประจำ
ว่าเป็นประจำเพราะบ้านอยู่ติดกับป่าชายเลน
มันก็มาบ่อยไปซุกตามกองข้าวของเนี่ยฮะ
คราวนี้เริ่มมาหาของกินแล้วเดี๋ยวเกรงว่าคนจะไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวจะไปกัดลูกหลานเอาก็เลยต้องแจ้งจับไปหน่อยแต่บ้านอยู่ป่าชายเลน
ก็ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะครับ
เขาคงไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกเขาน่าจะมีเพื่อนของเขาอีกเยอะ
อาจจะมีลูกหลานอยู่ข้างในนั้นน่ะเออเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกนะคะ

เนี่ยค่ะไปไหนไม่ได้แล้วนอนอยู่บนคือ พุงใหญ่มากเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
และจับง่ายมากเพราะว่าไม่หนีไปไหนเนี่ยนะคะ
เล้าไก่นี้เป็นของนางอุบลวิจิตรค่ะ
ตอนแรกเธอบอกว่าก็กำลังอยู่ในบ้านแหละ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงร้องกระตากกระตากกระตากนะคะ
ออกไปดูซิไก่มันเป็นอะไรไม่เจอไข่ค่ะ
ไปเจองูแทนนะคะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาจับนะคะ
เขาบอกจับสบายจังท้องบวมนอนนิ่งเชีย
เชือกบ่วงคล้องคอดึงตัวลงมากับพื้นมาวัดดูซิ
มันตัวเท่าไรเนี่ยความยาวสามเมตรค่ะ

เอาใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
ครับปิดท้ายกันที่อุทัยธานีกันก่อนในช่วงนี้นะฮะ
กู้ภัยก็อย่างที่เห็นแล้วครับไปมรื้อฝากระโปรงรถนะฮะ
ยกรถขึ้นไปฉีดน้ำไล่เขาหาอะไรกันอยู่
เพราะว่าเจ้าของบ้านชื่อว่านายพนาพรอายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดทับสองหมู่หนึ่งที่บ้านเขาน้อยตำบลโคกหม้อ
อำเภอทัพทันที่อุทัยเขาโทรแจ้งมาช่วยผมจับงูหน่อย
งูมันอยู่ในรถนะฮะเขาบอกว่าขณะกำลังจะขับรถเก๋งทะเบียนเจ็ด
กไก่ยหญิงสี่หนึ่งเก้าห้ากรุงเทพไปทำธุระที่นครสวรรค์พร้อมกับภรรยา
ภรรยาเห็นงูโผล่มาข้างหน้ารถอะครับ
เขาก็โอ้โหยังไงล่ะจะทำยังไงดีล่ะนะก็ต้อง
กู้ภัยมาถึงก็เอายกรถนี่นี่เอาน้ำลงมาแล้วครับนะฮะ
คือฉีดไปฉีดมาต้องให้เจ้าของรถขับไปที่ร้านคาแคร์ คือระหว่างขับไปอะงูอยู่ในรถนะ คือแบบเอายังไงดีถ้าเกิดไม่ไม่ไปเดี๋ยวมันก็จะหาไม่เจอนะก็ขับไปก็ระแวงไปแล้วก็เอาน้ำฉีดพ่นจนมันออกมามันก็ตกใจมันก็เลื้อยออกมาหล่นลงมาที่พื้นก็สุดท้ายเลื้อยเข้าป่าไปเอง ยังไม่ทันได้จับค่ะค่ะ ค่ะ เลื้อยเข้าป่าไปเองนะคราวนี้เจ้าของก็โล่งใจหน่อยงูออกมาแล้วขับรถต่อ